ผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวสมิดชิดเลยลักษณะ
น่าจะเหมือนแบบคนงานของโรงงานแห่งหนึ่งฮะ
เข้ามาทำทีทำท่าขอซื้อทอง
ปรากฏว่าคุณผู้ชมอยู่ชิงทองไป
ตำรวจตามจับตัวจับตัวได้แล้วในที่สุด
คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดในร้านหน่อยนะฮะ
นี่แหละฮะลักษณะการชิงทองไม่ได้อุกอาจแต่อย่างใดเดินออกไปง่ายเงียบ
ทางพนักงานขายงง เออสุดท้ายก็ต้องวิ่งตามดูสิ ใช่สิ
หันออกไปแล้วก็ค่อยเดินออกไปเดินออกไปเดินออกไปอ้าวเฉยเลย
จังหวะการก้าวเขาเนี่ยดูชิวดูทอดน่องนิดนึงนะ
ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะคือภาพเหตุการณ์นี้ฮะกล้องวงจรปิดภายในห้างทองแสงมณีทองเยาวราชถนนจอมพล
เขตเทศบาลนครราชศรีมาซึ่งอยู่ห่างจากสพเมืองนครราชศรีมาไม่ถึงหนึ่งกิโลเองนะฮะ
จับภาพผู้ก่อเหตุก็คือนายวันเฉลิมเรืองพนาวอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ
แต่งกายคล้ายกับพนักงานโรงงานคือใส่หมวกแก๊ปใส่เสื้อใส่อะไรแว่นตาก็ใส่นะฮะ
แล้วก็ใส่แมสปิดบังใบหน้าไว้ทั้งหมดนะครับ
คือเขาทำทีมาขอซื้อสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทนะฮะ
ก่อนจะอาศัยจังหวะพนักงานเผลอวิ่งราวสร้อยคอทองคำไป
แล้วก็ใช้วิ่งราวไม่ได้สิเนอะเดินราว
เดินค่ะเดินเฉย เดินแบบใจเย็น
เอาสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทออกไปแล้วไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตามภาพวงจรปิดเลยครับ
บ่ายสองของวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาติดตามเส้นทางการหลบหนีนะฮะ
เริ่มจากนายวันเฉลิมจอดรถจักรยานยนต์
ริมกำแพงวัดบึงถนนจอมพลแล้วก็ขี่มุ่งหน้าทางแยกหัวทะเล
เลี้ยวซ้ายไปทางหลวงหมายเลขสองสองหกถนนเพชรมาตุคลา
และพบเบาะแสพยานแวดล้อมทราบว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
เปลี่ยนชุดพนักงานโรงงานจริงเขาไม่ได้เป็นพนักงานโรงงานจริงนะ
เขาเอาชุดมาใส่เพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่ไม่ให้ติดตามเท่านั้นเอง
แล้วเขาเอาไปโยนทิ้งในป่าละเมาะตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
จากนั้นเขาโทรศัพท์ให้เพื่อนมารับกลับบ้านเช่า
กระทั่งวันที่ห้าตุลาคมจับกลุ่มตัวได้ครับ
เมื่อวานจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ของกลางเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
ซุกซ่อนไว้กับตัวไม่ได้เอาไปขายที่ไหนนะครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
นายวันเฉลิมนะมาถึงร้านยกมือไหว้ขอโทษพนักงาน
ขอโทษเจ้าของร้านแล้วก็บอกว่าผมยอมรับเลย
ผมเป็นผู้ก่อเหตุจริงในวันดังกล่าวนะคุณ
เขาทำทีทำท่าไงรู้ไหมฮะเอาสร้อยคอทองคำของตัวเองเนี่ย
จะมาเปลี่ยนมาขายหรือเอามาแบบว่ามีลายนี้ไหม
ว่าไอ้สร้อยคอที่เขาเอามาโชว์มาดูไลน์เนี่ย
เป็นจริงของจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็ให้บริการลูกค้าไปนะฮะ
ส่วนสาเหตุจากการที่ไม่มีเงินเพราะไม่ได้ทำงาน
แล้วก็ติดพนันออนไลน์ด้วยนะครับ

เกิดขึ้นวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาใช่ไหม

ที่ถนนจอมพลที่นครราชศรีมา

คุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์ถัดกันไปกับร้านที่ห่างไปแค่
แค่ยี่สิบเมตร เดินไม่กี่ก้าว เออ

พอพูดแบบนี้ในหัวดิฉันตอนแรกอะคนเดียวกันแน่นอนคนเดียวกันแน่นอนแต่สรุปคือไม่ใช่
เมื่อกี้คุณบุ๊คเพิ่งเล่าไปเขาเพิ่งเอาตัวคนที่ก่อเหตุร้านแรกเนี่ยไปทำแผน หลังจากทำแผนแค่ไม่กี่ชั่วโมงคุณผู้ชมนี่มาเลยอีกร้านหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำค่ะครับ
อีกร้านหนึ่งโดนเลยร้านทองอึ้งเฮงหลีค่ะ
อยู่ห่างจากร้านแรกยี่สิบเมตร
อยู่ในเขตเทศบาลนครราชศรีมานี่แหละโอ้ยเข้ามาเห็นแหวนทองนั้นไหมคะ
นี่แหละค่ะคือคนร้ายที่เข้ามาชิงแหวนทองคำสองวง
สามหมื่นสองนะแล้วก็หนีไปแต่หนีไม่สำเร็จหรอก
ถูกจับตัวได้นี่เสื้อสีฟ้าคนนี้นะคะ
ร้านนี้อยู่ใกล้กับร้านแรกที่คุณบุ๊คอ่านข่าว
แล้วเมื่อวันตำรวจนะนะ
เพิ่งจะนำตัวผู้ก่อเหตุที่ก่อเหตุร้านแรกวันที่สองตุลาเนี่ย
มาทำแผนเมื่อวันที่ห้าคือเมื่อวาน
ก็อย่างที่บอกไงแล้วมันเกิดเหตุการณ์ซ้ำกับร้านที่ถัดไป
ใช่ ห่างกันสามคูหายี่สิบเมตรเดินไม่กี่ก้าวก็ถึง
ถูกต้องค่ะเราก็เลยถามพนักงานขายเครื่องสังขพันธ์
คือในใหม่นะคะในใหม่เนี่ยเขาเป็นพลเมืองดี
จับตัวคนก่อเหตุเล่าให้กับทีมข่าวฟัง
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะนั่งรอขายของตามปกติเลย
เพราะว่าคุณใหม่เขาอยู่ที่ร้านเครื่องสังขพันธ์ใช่ไหม
แล้วเห็นสังเกตว่าคนร้ายมาจอดรถฝั่งตรงข้าม
คือตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนร้ายแต่รู้ว่ามีคนมาจอดรถฝั่งตรงข้าม
ก็ไม่ได้คิดอะไรได้ยินเสียงคนตะโกนคนตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
คนขโมยทองได้ยินแบบนั้นค่ะตัวคุณใหม่เองวิ่งไปฝั่งตรงข้าม
แล้วก็จับตัวคนร้ายเสื้อสีฟ้าคนนี้ไว้พนักงานของร้านตามมาช่วยอีกสองคนค่ะ
แล้วก็โทรบอกตำรวจให้มาที่จุดที่เกิดเหตุ
ก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีตามกฎหมายแหวนทองทั้งสอง
วงมูลค่า สามหมื่นสองพัน บาทก็ได้กลับคืนมา
เพราะว่าคล้อยหลังไปไม่เท่าไหร่ก็โดนรวบนะคะ